ผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซานะครับ
เมื่อคุณครูของโรงเรียนแห่งหนึ่งเขาพากันออกมาเปิดเผยเรื่องราว
แล้วก็ร้องเรียนว่าเอ๊ะ มันชักยังไงกันเนี่ยนะครับ
เนื่องจากมีครูของโรงเรียนคนหนึ่งที่อายุ สามสิบแปด ปีสอนวิชาคณิตศาสตร์นะฮะ
ที่เพื่อนครูเขาออกมาบอกนะครับ บอกว่าครูคนนี้เนี่ย อยู่ในโรงเรียนที่อำเภอพนมสรคามฉะเชิงเซานะครับ
มีลูกมีเมียแล้วลูกเนี่ยมีสองคนอีกคนนึงยังอยู่ในท้องของภรรยานะครับ
เตรียมจะมีลูกคนที่สามแล้วเนี่ยนะลูกจะคลอดอยู่แล้วนะครับ
ปรากฏว่าไปแอบลักลอบมีความสัมพันธ์เกินเลยกับลูกศิษย์สาววัยสิบสี่ปี
เป็นนักเรียนชั้นมสามในโรงเรียน มีความสัมพันธ์กันแบบลึกซึ้งเลยอะ
แล้วเป็นเวลานานแล้วด้วย เรื่องมาแดงก็คือ ทางผู้ปกครองของเด็กเนี่ย
เขาสังเกตเห็นว่าเอ๊ะทำไมมันแปลกเพราะว่ามีรถกระบะมารับส่งลูกสาวอยู่บ่อยที่บ้าน
ลูกก็บอกว่าไปกินหมูกระทะอะไรพวกนี้นะครับ เห็นว่าครูมารับด้วยแหละนะครับ
สุดท้ายแล้วไปเค้นสอบถามลูกสาวลูกสาวยอมรับว่าที่ไปกับครูเนี่ย
ครูพาเข้าโรงแรมม่านรูด ผู้ปกครองเขาก็ไม่ยอม
เขาก็ไปบอกผู้อำนวยการโรงเรียนพอโรงเรียนก็เรียกครูคนนี้มา
เรียกผู้ปกครองของเด็กมาแล้วก็ให้คุยกัน
ปรากฏว่าคุยกันเสร็จสับเรียบร้อยไกลเกลี่ยกัน
ทางฝั่งผู้ปกครองของเด็กนักเรียนชั้นมสามเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีเนี่ย
บอกว่าถ้าอย่างนี้ต้องรับผิดชอบ
ครูผู้ชายคนนี้ครูวัยสามสิบแปดที่สอนวิชาคณิตศาสตร์ในโรงเรียนบอกว่า
เดี๋ยวผมรับผิดชอบผมจะมาแต่งงานด้วย
ฝ่ายผู้ปกครองเด็กเรียกห้าแสน สินสอดทองมั่นทั้งหลาย
ต่อรองกันเหลือสองแสนห้าหมื่นบาทแล้วก็ทองคำน้ำหนักสี่บาท
กับรถยนต์อีกหนึ่งคัน ครูบอกโอเค เดี๋ยวผมไปหย่าเมียมา
แล้วก็แต่งด้วยก็ตกลงเรียบร้อยเจรจากันเสร็จเรื่องเงียบ
แต่บรรดาครูที่อยู่ในโรงเรียนบอกว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้
เด็กอายุยังเพิ่งสิบสี่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเลย

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันควรจะตรวจสอบมากกว่านี้ไหม
โดยเฉพาะทางวินัยเป็นครูแล้วทำแบบนี้ได้ยังไง
แล้วครูคนนี้ก็เคยถูกย้ายจากโรงเรียนแห่งอื่นมาแล้ว
เพราะว่าทำผิดลักษณะแบบนี้นี่แหละ
พอถูกย้ายมาโรงเรียนที่นี่มาทำกับลูกศิษย์อีกแบบนี้
พอปล่อยผ่านได้ยังไงให้เขามาเจรจากับผู้ปกครองของเด็ก
เพื่อมาแต่งกับเด็กที่เป็นลูกศิษย์อายุสิบสี่ปีนะครับ

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยนะครับ
ว่าตกลงแล้วความจริงมันเป็นยังไงกันแน่
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปที่ฉะเชิงเซานะครับ วันนี้พบว่าทางสำนักงานเขตพื้นที่
การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตสองรู้
คนนี้เขาอ้างว่าเขาไม่เคยทำอะไรเกิน
เลยเด็กนะ เขาพาเด็กไปเนี่ยไปแค่ไปกินหมูกระ
เท่านั้นไม่เคยพาเข้าโรงแรมม่านรูดอย่างที่มีข่าวออกมา
ส่วนที่ว่าแชทคุยกับเด็กยอมรับว่าแชทคุยจริง
เรื่องที่ว่าเขาถึงขั้นจะหย่ากับภรรยาเพื่อมาแต่งงานกับเด็กที่เป็นลูกศิษย์อายุสิบสี่
เขาบอกว่าเขายอมรับว่าเขาหย่ากับเมียจริง ค่ะ ซึ่งหย่ามานานแล้ว
ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเขาจะมาขอลูกศิษย์สาววัยสิบสี่เพื่อแต่งงานจะหย่ามีมาแต่งด้วยอะไรเงี้ยไม่จริงเลย
คุยเล่นๆคุยสนุกคุยอะไรกันอะ เย้าหยอกกันไป
เรื่อยๆเฉยๆสนุกสนุกไป แล้วพอเห็นข่าวพาเข้าม่านรูดอะไรต่ออะไรนี่ยังไงบ้าง มันจริงไหมอะ ก็ต้องเครียดอะครับมันไม่
มันไม่ใช่อะมันจะพาไปเข้าม่านรูดได้ไงถ้าเกิด

จริงแหละไอ้ที่จะหย่าจะนู่นนี่นั่นกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเออจะ มาอยู่ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ครับ เพราะหย่ามันหย่าไปแล้ว หย่าแล้วด้วย หย่าแล้ว แฟนเขาแจ้งข่าวไปแล้วว่าหย่าก็คือเลิกรากันไปแล้ว
ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปคุยกับพ่อเลี้ยงของเด็กนะคะ
เขาก็ให้ข้อมูลมาว่าพอจับได้ว่าครูแอบพาลูกเลี้ยงเข้าม่านรูด
ภรรยาก็เลยไปร้องเรียนกับผู้มนุยการโรงเรียนที่ลูกเลี้ยงเรียนอยู่เมื่อเก้ากันยายน

ก็ครูสมบัติก็มาขอเจรจาบอกว่าเดี๋ยวจะมาสู่ขอ
ก็เลยตกลงกันผูกข้อไม้ข้อมือกันยี่สิบสามกันยายน

ใช่ครอบครัวยินยอมพ่อเลี้ยงบอกแบบนี้ไง
ยี่สิบห้ากันยายนตัวภรรยาตัวลูกเลี้ยงครูสมบัติก็พากันหายตัวไป
แต่แม่ของพ่อเลี้ยงซึ่งมีศักดิ์เป็นย่าของเด็กผู้หญิงเนี่ยค่ะบอกว่า
เรื่องนี้ผิดทั้งสองฝ่าย เพราะหลานเองก็เต็มใจไปกับครู
แต่ถ้ามองถึงจัญญบันครูครูก็ไม่เหมาะสมจริง
เพราะหลานเป็นทั้งลูกศิษย์แล้วก็อายุยังน้อยมากอายุแค่สิบสี่เท่านั้น
คนรอบข้างบ้านเนี่ยเขาเห็น ลูกสาวเมียผมเนี่ย เดินไปขึ้นรถข้างนอกนู่น
อันนี้ผมก็ไม่ได้สนใจเพราะลูกเขาไม่ใช่ลูกผม
แล้วลูกผมก็มีสองคนสี่ขวบกับหกขวบเขามานอนนี่มั่งไม่นอนมั่งอันนี้ผมก็ไม่รู้
หมายถึงตัวครูคนนี้ใช่ไหม

แต่นี่ก็คือในฝ่ายพ่อเลี้ยงใช่ไหม

ใช่ค่ะคือไม่ใช่ลูกแท้ของเขาไง
คุณสุชาดาได้ไปเจอแม่นะ แม่ของน้องมสามวัยสิบสี่เนี่ยนะครับที่มีข่าวกับครูในโรงเรียนเนี่ย
แม่ของเด็กหญิงชั้นมสามบอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจของเธอแล้วก็ลูกสาวแย่มาก

เพราะว่าตอนนี้เธอถูกประนามว่าขายลูกกิน
เพราะฉะนั้นขอชี้แจงขอยืนยันว่าข่าวที่ออกมาทั้งหมดไม่เป็นความจริงเลย
ไม่มีการผูกข้อไม้ข้อมืออะไรทั้งสิ้นแล้วครูก็ไม่เคยพาลูกสาวเข้าโรงแรมม่านรูด อ้าว
แม่บอกไม่มี ไม่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรทั้งสิ้น
ถามลูกสาวแล้วลูกสาวยืนยันว่าที่ไปกับครูแค่กินหมูกระทะเท่านั้นไม่มีอะไรเกินเลย
เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เอาเรื่องออกมาเผยแพร่แบบนี้เนี่ย
เป็นคนที่ไม่หวังดีกับเธอและลูกสาว
ถามน้องน้องก็แค่บอกว่าไปกินหมูกระทะนั่นแหละ
ไปกินหมูกระทะกับคุณครูเขาเฉยๆเพราะไปแข่งวิชาการให้
แล้วก็ที่ที่คุณแม่ได้ไปหาผอคืออยากถามข้อมูลข้อเท็จจริงเฉยก็พาน้องไปกิน
หมูกระทะจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เอาครูก็บอก อืม
ว่าพาไปกินจริงแล้วแล้วคุณแม่ก็ถามน้องน้องก็บอกว่า
จริงแต่ว่า ก็ถามน้องแหละว่าคุณครูได้ทำอะไรหนูไหมได้มีอะไรล่วงเกินไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไม่มีแม่ก็อยากถามเหมือนกันนะคนปล่อยข่าวอะปล่อยเพื่ออะไรแม่ไปทำอะไรให้เหรอ นี่
แม่บอกว่าเนี่ยก็ถามทั้งสองฝ่ายแล้วทั้งครูทั้งลูกอะเขาบอกว่าแค่กินหมูกระทะ
นายอดุศักดิ์อดีศักดิ์สงครานนะฮะบอกว่าเรื่องนี้มันก็ปล่อยผ่านไม่ได้

ทางสำนักงานเขตพื้นที่ก็เลยสั่งย้ายครูคนนี้ให้ไปปฏิบัติราชการที่โรงเรียนอื่น
ย้ายไปโรงเรียนอื่นอีกแล้ว เห็นได้ข่าวว่าครูคนนี้ก็ย้ายมาจากโรงเรียนอื่นอีกที
ก็ครูที่นี่บอกว่าที่ต้องออกมาตีแผ่เปิดเผยเรื่องนี้ก็เพราะว่ามีปัญหาที่โรงเรียนอื่น
ย้ายมาที่นี่แล้วก่อปัญหาอีกอะ แล้วก่อปัญหาแล้วจะย้ายไปที่อื่นอีก
อันนี้ย้ายไปโรงเรียนอื่นแล้วก็ตั้งกรรมการขึ้นมาเพื่อสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับ
ตอนนี้เดี๋ยวต้องไปไล่ก่อนว่าตกลงมันข้อมูลข้อเท็จจริงเป็นยังไง
เพราะว่าทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาบอกว่าข้อเท็จจริงตอนนี้ก็ยังไม่ได้มาเหมือนกัน

แต่ถ้าพบว่าทำผิดจริงมันก็มีโทษนั่นแหละโทษหนักถึงขั้นไล่ออกจากราชการเลย
ลักษณะพาลูกศิษย์ไปอายุยังแค่สิบสี่แล้วพาเขาเข้าโรงแรมมาดรูดไปมีอะไรด้วย
มันไม่ได้อยู่แล้วนะคะ